วยไทยไฟเตอร์
ห้ามพลาดศึกมวยไทยสามยกสุดมัน
ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงตรง

ปะทะเพชรพิทักษ์ชอชนาทิพย์ดาวสยามสอสราวุธปะทะเพชรวินิตสอกิติชัย ฟ้าสีทองทอตอกุดน้ำใสปะทะสายฟ้าสอสราวุธรองคู่เอกของราย

ดวลเดือดเดชฝั่งโขงศิริลักษณ์มวยไทย
ห้ามพลาดศึกมวยไทยสามยกหกคู่จัดเต็ม

ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหก
นาฬิการายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง